คุณผู้ชมสติไม่มาปัญญาไม่เกิด
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นแทนคืออะไรรู้ไหมปัญหา
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าแซมอายุสามสิบสามปีค่ะ
โมโหแกโกรธแกเอาก้อนหินไปเครื่องใส่รถที่เขาขับผ่านไปผ่านมา
แล้วโดนกระจกรถด้านหน้าแตก
เศษกระจกไปบาดหูคนขับเกือบขาดนะคะ

กระเป๋าเงินผมมันหายผมหาไม่เจอผมโกรธอะ

แล้วคนขับรถคันนี้เขาไปเกี่ยวอะไร

ก้อนหินนี้เอามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นี่ถึงบอกว่าสติไม่มาปัญญาไม่เกิด

แล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามีคนบาดเจ็บนะคะ
รถเนี่ยได้รับความเสียหายไปทั้งหมดสามคันรวดเลยนะคะ

เป็นผลงานตำรวจชุดสืบสวนสพห้วยราช

ชื่อจริงก็คือสุชาติยิวารำ
เป็นชาวห้วยราชอำเภอห้วยราช

จุดที่เขาก่อเหตุเนี่ยก็คือถนนสายบุรีรำห้วยราชค่ะ

นายแซมปาก้อนหินใส่รถไปทั้งหมดสามคัน
แต่โดนกระจกหน้าแตกแบบนี้สองคัน

มีคนเจ็บด้วยหนึ่งคนค่ะ
โดยเฉพาะคันแรกนี่แหละที่หนักเลยนะคะ

เศษกระจกที่มันปลากระทบกับก้อนหินเนี่ยค่ะ

ดิคุณหูเกือบขาดเลยอะ

ดีอย่างเดียวคือที่มันเข้าหูถ้าเกิดมันเข้าที่หน้าผากหรือตา

แล้วรถเสียหลักไปชนนะเป็นอุบัติเหตุนะ

เนี่ยผู้ชายคนนี้ที่เป็นพ่อค้าขายเขียงหมู
แล้วก็เป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าริชากรดรุณอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ

ต้องรีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาลบุรีรำค่ะ
ส่วนอีกสองคันก็กระจกหน้าแตกเหมือนกัน

จากการสอบถามนายแซมผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพบอกว่า

ผมเครียดผมทำกระเป๋าเงินหาย

แต่ที่มันแบบลำบากใจแล้วก็เครียดเนี่ยก็คือ
บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เอกสารอื่น
ถ้ากระเป๋าเงินหายผมก็ไม่มีเงินใช้
แล้วก็ต้องไปขอยืมเงินคนอื่น

แล้วเอกสารข้างในมันหายผมก็ไปสมัครงานไม่ได้

ผ่านรถที่สัญจรไปมา

มันไม่ใช่วิธีระบายอารมณ์เนอะ

ว่าทำแบบนี้เพื่อต้องการระบายอารมณ์

คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสารเสพติดด้วยหรือเปล่า

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับนายแซมคือ
ประทุษร้ายต่อร่างกายผู้อื่นแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ค่ะ